ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
ที่เขาว่ากันว่ามันใหญ่โตมโหลาน
พาไปดูอะไรที่มันเปรี้ยวกันหน่อย

นะคะไม่ใช่ความเปรี้ยวเซ็กซี่อะไรเลย

ความเปรี้ยวไงหลายคนก็บอกว่าน้องใบตองก็เปรี้ยวเซ็กซี่
แต่ถ้าเจอลูกมะนาวลูกนี้ที่ผมจะพาไปดู
มันใจโตมโหลานแล้วโอ้โหความเปรี้ยวมันสุดจริง
ว้าวนี่มะนาวหรือส้มโอ
ไม่ใช่ส้มโอนี่คือมะนาวครับ

สาบานว่านี่คือมะนาวใหญ่โตจริง
ไหนมีเทียบให้ดูโอ้โห

จนต้นมันโน้มลงมาเลยคิดดูแล้วกัน

โอเหมือนส้มโอ เหมือนส้มโอจริง
เชื่อใช่ไหมนี่เจ้าของสวนเขาพาไปดู
ก็คือป้าอำภัยทูลขันล้อมอายุหกสิบปี

ในตำบลหนองหลวงอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร
เธอเล่านะครับว่าปลูกมะนาวไว้เยอะหลายสายพันธุ์เลยล่ะ
แต่ที่น่าสะดุดตามากที่สุดคือเจ้ามะนาวยักษ์ที่ป้าอำภัยทูลตั้งชื่อว่า
มะนาวยักษ์เกษตรกรแม่โจ้นั่นเอง
มะนาวยักษ์เกษตรแม่โจ้ใหญ่จริง
ที่มาของชื่อนี้นะครับก็บอกว่ามาจากลูกสะพ้ายที่เรียนจบ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่
นำมะนาวพันนี้มาให้ปลูกเนี่ยสี่ต้นเลยนะ
และที่สำคัญได้ผลออกมาลูกแบบนี้
ลูกหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลกรัม
ใหญ่มากหนักมากและแถมคันน้ำออกมาเนี่ยนะครับน้ำมะนาวออกมาได้เต็มแก้วหนึ่งพอดี
นี่คือเขาทานมะนาวกันสดเลยเหรอคุณ

ไปลองฟังเสียงดูครับว่ามันรสชาติมันเปรี้ยวยังไงบ้าง
ป้าก็ไม่รู้จะทำอะไรเนอะก็ได้แต่ แบ่งปันเพื่อนบ้าน
ป้าก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่ามันก็ทานสดได้
เปรี้ยวเหมือนมะนาวเรานี่เลยแล้วกุ้งเขาก็นิ่มนะนิ่มเหมือนมะนาว
เรานี่เนี่ย เอาไปจิ้มกับอะไรไหมครับ
จิ้มกับพริกเกลือก็ได้ ถ้าคนชอบทานเปรี้ยวๆได้เลย

น้ำหนักจะโลกว่า ลูกนึงอะ อันนี้มันยังไม่แก่นี่ยังเล็กๆอยู่
ครับ แต่ถ้าแก่แล้วจะโลกว่า หลังจึงจะลูกใหญ่อ่า
น้ำหนักโลกว่า ลูกใหญ่มาก
นี่ไงคนแถวนั้นเดินผ่านไปผ่านมา เห็นลูกนี้เนี่ยโอ้โหมีเรื่องเลยนะ ค่ะ

โอ้โหทีนี้ป้าออกมาถือไม้เตรียมตีเลย
เฮ้ยใครเปรี้ยวอะไรใครเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ
ดูหน้าดูหน้าสิ เจ้าของสวนเขายืนยันว่ามันเปรี้ยวดูดูดูดูดูตา
หยีเลยเป็นไง ถูกต้องนะครับเอาแล้วใครที่สนใจนะครับเขาบอกว่ามะนาวยักษ์แต่ละต้นเนี่ยเขาบอกว่า เอาเป็นว่าเปรี้ยวแน่นอน
ให้ผลผลิตกว่าหนึ่งร้อยลูกเลยทีเดียวแล้วตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้

ที่สำคัญนะครับ สามารถไปซื้อได้ที่บอกว่าไปซื้อไม่ใช่ซื้อลูกอย่าง
เดียวนะ ซื้อกิ่งพันธุ์กลับไปปลูกที่บ้านได้ด้วย ราคากิ่งพันธุ์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะ ซื้ออะไร
ครับถ้าสนใจก็ไปซื้อกันได้ได้ ลูกใหญ่ๆเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม ลองดู กิ่งละร้อยเดียวเองถ้าปลูกมาแล้วได้ผลผลิตนี่นะต้นนึงเนี่ยโอ้โห